คุณผู้ชมครับท่านผู้ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวต่อ

คุณผู้ชมด้วยครับไปเที่ยวครับเดี๋ยวจะพาไปที่นี่
พุทธอุทยานถ้ำปฏิหารครับที่อำเภอโขงเจียมนะครับ
ซึ่งเป็นถ้ำที่เขาเชื่อกันว่าเชื่อมต่อได้กับเมืองมาดาน
เมืองพญานาคนั่นเองท่านรองผู้ว่าก็รู้ดี
เพราะฉะนั้นไปติดตามเลยนะครับจากผู้สื่อข่าวเสียงดีของเรา

ที่นี่คือพุทธอุทยานถ้ำปฏิหารตะบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียม
จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้ม
จุดนี้จะมีลานหินกว้างท่ามกลางธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
ติดแม่น้ำโขงที่อีกฝั่งเป็นประเทศลาว
ห่างจากตัวจังหวัดกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
มีเจดีสีทองเด่นเป็นสง่าและพระพุทธรูปองค์ใหญ่ให้ได้สักการะ
ที่สำคัญมีถ้ำปฏิหารชื่อเดิมคือถ้ำมืด
ที่เชื่อว่าเป็นทางเชื่อมต่อกับเมืองบาดาน
มีพญานาคาราชอยู่ภายในถ้ำ
ปู่ที่อยู่ตรงนี้คือปู่นีลการ
เป็นพญานาคาราชนี่แหละแต่นามของพระองค์ท่าน
คือปู่นิลการเป็นสีดำ
ข้างในถ้ำปฏิหารเนี่ยนะครับ เป็นถ้ำมืดแล้วก็ลึกมาก
ต้องเตรียม ไฟแบบนี้ไปด้วยครับ หนักเหมือนกันครับ

มีทางเดินลึกเข้าไปหลายร้อยเมตร
เข้าไปก็จะได้ยินเสียงน้ำไหล
ลงไปดูใกล้ก็พบว่ามีน้ำใสไหลออกมาจากซอกหิน
ไหลลงไปตามช่องซึ่งเป็นถ้ำอีกช่องหนึ่งครับ
เดินเข้าไปในถ้ำก็จะมีพระพุทธรูปปางต่าง

เพราะว่าทางเข้าแคบมาก

เพราะฉะนั้นข้างในมืดตึ๊บเลยครับ เกิดมาก็เห็นโลดครับ ทางตะกี้มันก็ลงมาแต่ผุนลงมามันก็น้อยๆครับ มันก็สิบ่ใหญ่พอแต่ล้มโตคนนี่ลงมาครับ เขามาเขามาในมันจังกว้างออกมาครับ แต่แถวบ้านเพิ่นก็ว่าตะกี้มันก็มีถ้ำเพิ่นก็เอิ้นถ้ำมืดครับตะกี้ บ่มี คิดจังได
แต่ก่อนชาวบ้านจึงเข้ามาแค่บริเวณกว้างช่วงแรกของถ้ำเท่านั้น
เพื่อส่งน้ำพระในเทศกาลสงกราน
จะมีพระพุทธรูปที่ชาวบ้านนำไปวางไว้ตามช่องหิน

และเชื่อว่าที่นี่เป็นเมืองลับแลด้วยนะครับ
เพราะไม่ทราบเลยว่าความยาวของถ้ำเท่าไหร่
และจะไปสิ้นสุดหรือทะลุที่ไหน

ก็ยังไม่มีใครสำรวจถ้ำนี้ได้สำเร็จ

ลองส่องเข้าไปโอ้โหก็สว่างนะครับ

ชาวบ้านก็บอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นลายแบบนี้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าปกติจะมืดไม่ได้

จากนี้ไปจะเป็นธรรมชาติภายในถ้ำล้วนครับ

ปกติจะปิดไม่ให้คนทั่วไปเข้า

เนื่องจากอากาศหายใจไม่เพียงพอครับ

พบว่ามีการปิดปากถ้ำไว้อย่างหนาแน่น
ชาวบ้านก็ช่วยกันเปิดออกครับ
คือเราหาประตูไม่ได้อะเราหาที่เขา

ชาวบ้านพยายามจะหาประตูครับทางเข้า

อาจจะเข้าไปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการเพราะว่าข้างใน
แล้วก็คงน่าจะไม่มีอากาศหายใจอยู่แล้วครับ

เราก็ไม่สามารถจะเข้าไปได้นะครับแล้วก็
แต่ว่าดูแล้วมันจะโล่ง

นั่นแสดงว่า น่าจะเป็นถ้ำที่ทะลุไปได้

ก็โบกมือลาบอกว่าถ้าจะไปต่อ

ท่านไม่ให้เข้ามาเข้าทรงที่นี่
ที่นี่เป็นสถานพุทธสถานสงฆ์
ห้ามพิธีเข้าทรงเด็ดขาด

การสักการะบูชาเทิดทูน
ปฏิบัติธรรมได้มาปฏิบัติธรรมสวดมนต์ตรงนี้ได้เลยลูกท่านอนุญาต

ช่วยกันรักษาธรรมชาติด้วยนะครับ